อะไรฮะ ลูกกรอกสี่ร่าง
เน่าเปื่อยและอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ไง
มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะเขา
ทำพิธีล้างป่าช้าในสุสานของมูลนิธิ
จะได้นำเอาศพรายญาติไปชาปนกิจ

ก็มีประชาชนที่มีจิตกุศลจากทั่วประเทศ

ที่นี่มานานยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
มูลนิธิเขาจะเรียกว่าขุดทอง
เริ่มจากเจ้าประทับทรงจะทำพิธีเปิดหลุม
แล้วคนส่งก็จะชี้จุดที่มีร่างคนฝังอยู่

แล้วก็ให้ประชาชนไปช่วยกันขุดศพรายญาติขึ้นมา

เจอลูกกรอกหรือว่ากุมารทองที่ไม่เน่าเปื่อยสีร่าง
เป็นเพศชายสองร่างเพศหญิงสองร่าง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เลยตั้งชื่อให้ด้วยนะ
ชื่อว่าเด็กชายมากเด็กชายมีเด็กหญิงเงินแล้วก็เด็กหญิงทอง
รวมกันเป็นมากมีเงินทองใช่ค่ะ
ซึ่งพิธีล้างป่าช้านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ
ก็จะเอามาบำเพ็ญกุศลทั้งในรูปแบบของไทยแล้วก็จีนด้วย
ส่วนวัน พิธีชาปนกิจเนี่ยจะจัดขึ้นบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ